เมื่อวานนี้คนร้ายใช้รถกระบะเป็นภาษณะ
แล้วก็เมื่อผ่านด่านความมั่นคงที่เจ้าหน้าที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่
ปรากฏว่าคนร้ายยิงถล่มด่านความมั่นคงที่มีเจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่น เก้า นาย

จุดเกิดเหตุเป็นจุดตรวจบ้านควนตีหมุน
ตั้งอยู่บนถนนสายเอเชียฝั่งขาเข้าสงขลาหมู่เจ็ดตำบลปากบาปากบางนะครับอำเภอเทพา

พบหัวกระสุนไม่ทราบชนิดหนึ่งหัว
และร่องรอยวิถีกระสุนที่ยิงเข้าใส่เจ็ดจุด
ลักษณะการยิงมีเป้าหมายในการสังหารเจ้าหน้าที่เลยนะ
เพื่อสร้างสถานการณ์ของกลุ่มก่อความไม่สงบ
แต่โชคดีเจ้าหน้าที่เก้านายไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ

ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติและมีขวัญกำลังใจที่ดี
แต่ได้เพิ่มมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น

ขณะที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดสงขลา
ก็ได้ประสานกำลังเจ้าหน้าที่ทุกหน่วย
ให้เพิ่มมาตรการเข้มงวดในการเฝ้าระวังดูแลที่ตั้ง
รวมทั้งขณะที่ออกลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยง

เพราะเชื่อว่ากลุ่มคนร้ายยังคงพยายามลงมือก่อเหตุ
สร้างสถานการณ์ต่อเนื่องในระยะนี้นะครับ
แล้วก็ทั้งนี้ทางสงขลาเองขอความร่วมมือประชาชนนะครับ

สอดส่องดูแลในทุกพื้นที่ด้วยนะครับ